คุณผู้ชมคะมาดูปฏิบัติการยุทธการล่าแอปเงินกู้โหดเหนือจรดใต้ค่ะ
เป็นผลงานของตำรวจไซเบอร์นะคะ
เขาไปตรวจค้น แปดจุดหก จังหวัด เชียงราย เชียงใหม่ สุพรรณบุรี สระแก้ว พังงา และกรุงเทพ
และที่น่าตกใจมีคนอายุน้อยที่ตกเป็นเหยื่อก็คือเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบ
ขวบเปิดเปิดรายการของเราในการประชุมด้วยในการแถลงด้วย
ตำรวจเขาก็ดูไทยรัฐนิวโชว์ไทยรัฐทีวีนี่แหละ
ใช่เราก็เคยเล่าข่าวในลักษณะแบบนี้อยู่บ่อยอะนะคะ
พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
หรือตำรวจไซเบอร์แถลงผลนะคะก็คือจากกรณีนายจิระจันประจักษ์อายุ สี่สิบ
ชาวจังหวัดกำแพงเพชรใช้ปืนยิงตัวเองเสียชีวิต
เครียดที่เสียเงินหนึ่งแสนสามหมื่นบาท
หลังไปทำเรื่องกู้เงินจากออนไลน์หนึ่งแสนบาท
แต่ว่าต้องโอนเงินไปให้ก่อนถึงจะได้รับการอนุมัติ
พอโอนเงินไปแล้วอ้าวกลายเป็นว่าไม่ได้เงิน
ตำรวจสืบจนรู้ว่าคนร้ายคือใครค่ะ
ตำรวจเจอตัวคนร้ายนะคะ ขอสารออกไหมจับเจ็ดคน
คนไทยห้าคนจีนหนึ่งครับแต่มันมีอยู่คนหนึ่งกำลังหลบหนี
ตำรวจบอกขอบอกชื่อนามสกุลเลยก็แล้วกันกำลังหนีอยู่เนี่ย
นายจิรยุทธ์นามวิยะ คนนี้หนีอยู่
นอกจากนี้ค่ะมีคดีหลอกเด็กผู้หญิงอายุสิบขวบเองคุณผู้ชมในจังหวัดพิจิตร
ให้โอนเงินให้เขาใช้อุบายแบบนี้
หลอกว่าเดี๋ยวจะให้ทุนการศึกษา หกพัน บาทผ่านแอปพลิเคชันไลน์
แต่จะต้องโอนเงินให้ก่อนครั้งละสามร้อยเป็นสักสามครั้ง
รวมเป็นเก้าร้อยโอนเงินให้ไปก่อนถึงจะได้หกพัน

หกพันหนูต้องโอนมาสามร้อยก่อนสามครั้ง

ตำรวจไซเบอร์รู้ตัวคนร้ายค่ะ
คือคนร้ายเนี่ยใช้แอปส่งข้อความไปยังประชาชนเป็นหมื่นนะคะ
เป็นหมื่นคนแล้วไปหลอกว่าจะแจกเงิน
ส่งข้อความไปเป็นหมื่นมีคนหลงเชื่อเกือบ
ดูสัดส่วนนะคะส่งไปเป็นหมื่นหลงเชื่อห้าร้อย
ในระยะเวลาหนึ่งเดือนเนี่ยก็เสียหายไปสักประมาณสี่แสนบาท
ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
นางสาวตรีเนธแซ่วีไปจับได้ที่อำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรี
นายธนทรเหมืองไซมูลผู้ต้องหาอีกคน
นู่นค่ะหนีไปประเทศเพื่อนบ้านนู้นแล้ว ครับ
ทางชมรมแม่บ้านตำรวจไซเบอร์จะมอบทุนการศึกษา

ให้กับน้องที่ได้รับผลกระทบนะคะน้องที่โดนหลอกไปอะค่ะ

ใช่ค่ะก็เลยช่วยเหลือก่อนในเบื้องต้นนะคะ
ก็เลยต้องเตือนประชาชนว่าอย่าไปหลงเชื่อ
มันอาจจะตกเป็นเหยื่อกันได้ง่ายเลย
เจ้าหน้าที่ดำเนินคดีผู้ต้องหาเหล่านี้เนี่ยถามว่าโดนข้อหาอะไรบ้าง
ช่อกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์
จนเจอนะคะ หรือว่าทำงานเชิงรุกนะครับคือดูจากข่าวสารปุ๊บแล้วก็ไปไล่ให้เลย ไอ้ ใช่
พวกนี้ก็เนี่ยฮะวิธีการก็คือไม่รู้ว่ามันก็อาศัยส่งไปเยอะ
ใช่ค่ะ ส่งไปก่อนเราไม่รู้ใครเชื่อบ้าง ใช่ไหม
เอาหมื่นหมื่นที่ที่ส่งไปมีคนเชื่อ ห้าร้อย ได้ไปตั้งหลายแสนอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ ห้า ร้อย